เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนักทั้งนั้นเลย
หนักที่ว่าเป็นรถเทรลเลอร์
บรรทุกทรายมานะสี่สิบกว่าตัน

ทีนี้ค่ะคนขับลงไปแป๊บเดียวนะ

แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวรถมันง่วงหรือเปล่า?

พอมันพลิกตะแคงเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมันมีเสียง
ฟู้เป็นเสียงแก๊สรั่วออกมาด้วย

มันจะระบงระเบิดหรือเปล่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ยค่ะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เทรลเลอร์คันนี้ติดแก๊ส เอ็น จี วี นะคะแล้วบรรทุกทรายมา
พลิกคว่ำอยู่ตรงบ้านกุดกงที่ตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรค่ะ
จุดตรงนี้เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วล่ะถนนน่ะ
มันเป็นถนนลาดยางแล้วมันเป็นพนังริมฝั่งแม่น้ำชี
ก่อนจะถึงสะพานข้ามแม่น้ำชีแห่งที่สามรถคันนี้พลิกตะแคงลงไปข้างทาง
ทรายเนี่ยนะเทกระจาดเกลือนกระจายเลยค่ะแล้วพื้นที่พื้นถนนตรงล้อหลังเนี่ย
มันซุดเป็นหลุมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละอู้กลัวเหมือนกันนะ
พอไปอยู่ใกล้ใกล้กลัวถนนมันจะซุดตัวเพิ่มแล้วนอกจากนี้
รั่วไหลออกมาทั่วบริเวณเลยกู้ภัยเองนะต้องกันคนไม่ให้เข้าไป
เพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดประกายไฟมันอาจจะเกิดระเบิดขึ้นมาได้
ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่เขาสามารถปิดเรื่องของการลั่วไหลของก๊าซได้อย่างปลอดภัย
เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านเขาพอเห็นเหตุการณ์ตอนแรกเขาก็ไม่กล้าอยู่ใกล้แหละ
รีบวิ่งหนีไปไกลเลยกลัวจะเกิดการระเบิด
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ ทางเจ้าของรถเทรลเลอร์เนี่ย
เครนมาเคลื่อนย้ายรถที่พลิกคว่ำ
ใช้เวลาในการเคลื่อนย้ายนี่ตอนภารกิจการเคลื่อนย้ายประมาณนักสองชั่วโมง
สามารถนำรถเทรลเลอร์ขึ้นมาได้
แล้วนอกจากนี้ก็ได้ข้อมูลมาบอกว่า
ตอนที่คนขับรถเทรลเลอร์จอดรถลงมาซื้อบุหรี่
คนขับลงมาไม่ถึงสิบนาทีเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นคนขับกำลังจะขึ้นไปที่รถ

คนขับเองพยายามขึ้นเพื่อที่จะไปอยู่บนรถ
แล้วก็ขับรถออกไปแต่ก็ไม่สามารถขับออกมาได้
ทีนี้คนขับเห็นท่าไม่ดีก็ลงจากรถมา
แล้วรถมันก็เอียงเรื่อยเอียงเรื่อยตู้มพลิกคว่ำเสียงดังสนั่นเลยนะคะ
ทีนี้ทุกคนแถวนั้นก็ต้องอุ้มลูกจูงหลานออกมา
สาเหตุมันน่าจะมาจากถนนซุดตัว
เพราะว่าการบดอัดชั้นดินไม่แน่น
แล้วถนนตรงนั้นมันเอียงด้วยมันแคบด้วย
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

ผมมาลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุแล้ว
พื้นที่ตรงเนี้ยคันพนังกั้นน้ำเนี่ย
อยู่ในความรับผิดชอบของทางสำนักงานชลประธานจังหวัดยะโสธร
ทำหนังสือไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ
ว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาซ่อมแซมพื้นที่ตรงนี้

ก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เร่งมาซ่อมแซมต่อไปนะคะ